ทุกผู้ชมครับมีอยู่กรณี
แล้ว ชายสองคนนี้ก็คือนายสุทธิชาติทองขันอายุยี่สิบห้าปี
ที่เป็นคนขับรถกับนายวิรพัฒน์อ้ายชัยอายุยี่สิบสองปี
เขาบอกว่าเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้เพราะตอนที่ตรวจวัดแอลกอฮอล์ไอ้
เครื่องเป่าแอลกอฮอล์ของตำรวจเขาเป่าไปสิบครั้ง
ไปสิบครั้งมันไม่ทำงานค่ะอ่าแล้วเขาก็เลยบอกตำรวจแล้วว่า
ถ้าครั้งที่สิบเอ็ดแล้วไม่ขึ้นอีกเนี่ยผมถ่ายคลิปแล้วนะ
ก็ไม่ขึ้นมันไม่ทำงานมันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้
ไปไปมาตำรวจหาว่าเขาเนี่ยขัดขืนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
พยานก็เห็นเยอะแยะไปหมดมีเพื่อนที่เขาไปด้วยกันอะไรด้วยกันเนี่ยนะ
หาว่าเขาเนี่ยขัดขืนการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ
จับเขาใส่กุญแจมือแล้วพาไปโรงพัก แล้วก็ยัดข้อหาให้ด้วย
พอเขาประกันตัวออกมาได้เขาก็เลยต้องมาร้องศูนย์ดำรงธรรมอ่า

ผมเป่าเป่าแอลกอฮอล์เป่าประมาณ สิบเอ็ดรอบเป่าไม่ขึ้น
แล้วเขาก็บอกเขาก็เชิญตัวผม ไปที่โรงพักแต่พวกผมไม่ไปเพราะเพราะว่า
ผมเป่าแอลกอฮอล์แล้วมันไม่ขึ้นครับก็เลยไม่ไม่ไป
คราวนี้แบบเหมือนเหมือนตัวพวกผมเองอะไม่ยอมเขาก็เลยกระชากพวกผมลากกระชากขึ้นรถไปครับ
แบบว่ามันทำเกินกว่าเหตุเกินไป
คือเขาบอกว่าไอ้ปัญหาเนี่ยไม่ได้เกิดจากเขามันเกิดจากเครื่องเป่าของตำรวจ
เขาเป่ากันแบบเป็นสิบครั้งมันไม่ขึ้นแล้วใช่เขาทำยังไง
และเขายืนยันว่าวันนั้นเขาไม่เมาแน่นอน
เดี๋ยวท่านลองดูในคลิปหน่อยนะที่เขาบันทึกกันไว้เอง
เขาบอกว่าคือผู้ชายสองคนนี้บอกว่าตอนที่เขาบันทึกคลิปเขาบอกตำรวจแล้ว
แต่ตำรวจมาบอกให้เขาลบคลิปถ้าไม่อยากถูกดำเนินคดีลบคลิปซะ
เขาก็ยอมลบคลิปไปแล้วแต่ตำรวจยังมาแจ้งข้อหาเขาอีก ค่ะ
ต้องไปให้ร้านโทรศัพท์มือถือกู้คลิปมา
เดี๋ยวลองดูหน่อยนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น